วันหยุดยาวติดต่อกันหกวันนะฮะแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของวันหยุดยาวเลยนะครับ
บขศเขาก็เตรียมรถเพิ่มในการที่จะพาผู้คนกลับภูมิลำเนานะครับ
ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศในเส้นทางต่างที่เราไปสำรวจมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำ
จนกระทั่งกลางดึกจนกระทั่งเช้าวันนี้เลย
หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้บางคนบอกว่าดูอยู่ผ่านมือถือไงคะ
เดินทางอยู่พิกัดไหนจุดไหนเอ๊ะชะลอตัวรถติดขัด
เขาเรียกว่าช่วยกันรายงานให้คนข้างหลัง

นี่ที่อายุทยานะครับเส้นทางสายเอเชียมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือนะครับ
ประตูสู่ภาคเหนือรถหนาแน่นตั้งแต่เช้ามืดเลย
บางปะหันนะฮะปริมาณรถคับข้างเลย

ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มุ่งสู่ภาคอีสานปริมาณรถเริ่มมาก
แล้วก็ชะลอตัวเป็นบางช่วงโอ้ยรถเยอะแล้วนะ ใช่
เส้นอีสานโคราชเนี่ยนะครับ
ส่วนทางขึ้นสายเหนือเช้าวันนี้พระหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะฮะ
ถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
ประชาชนก็ทยอยออกเดินทางการจราจรยังไม่หนาแน่นนะฮะ
ทั้งขึ้นเหนือต่อแล้วก็ล่องใต้นะ
เพราะพิศนุโลกเป็นจุดตรงกลางพอดี
จะขึ้นเหนือต่อไปลำพูนลำปางนะฮะ
หรือว่าจะล่องใต้มานครสวรรค์ก็ได้นะครับ
ช่วงบ่าย น่าจะเริ่มมีรถหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตำรวจจัดกำลังเอาไว้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง
โดยบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
จุดนี้เรารายงานกันทุกเทศกาลเลยนะ

มีปัญหาการจราจรที่ติดขัดในทุกช่วงเทศกาล
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปที่โคราชนะครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สอง
ผู้โดยสารมาซื้อตัวเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา

โดยเฉพาะคิวรถตู้โดยสารจากโคราชไปบุรีรำ
แล้วก็ขอนแก่นมีคนใช้บริการรถตู้จำนวนมากครับ
มีการเตรียมรถตู้สายโคราชขอนแก่นไว้รองรับ

คาดว่าวันนี้จะมีจำนวนมากอีกเช่นกันนะครับ
ส่วนบริษัทขนส่งจำกัดบขศคาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น
จากวันเดินทางปกติประมาณร้อยละยี่สิบเฉลี่ยตกวันละ สามหมื่นห้าพัน คน
ตั้งแต่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมคือวันนี้ถึง สอง สิงหาคมนะครับ
จึงให้ผู้ประกอบการรถร่วมนำรถโดยสารไม่ประจำทาง
มาวิ่งเสริมประมาณอีกสองร้อยคัน
โดยกำชับความพร้อมของสภาพรถโดยสาร
แล้วก็รถร่วมให้มีความปลอดภัยนะครับ
รวมถึงการควบคุมการขับขี่ความเร็วต้องไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จัดพนักงานขับรถสองคนในเส้นทางสายยาว
ที่ใช้เวลาเดินทางเกินสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ